สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ โอ้โห โอเค
กลับมาเจอกันนะฮะวันอังคารแองจี้กลับมาแล้วเนาะ
เมื่อวานนี้ไปถ่ายสามแซ่บใช่ไหมคะคุณจี้ สวัสดีท่านผู้ชม
ยังคนถามหาเธอเยอะเยอะ อืม เออถามว่าน้องไปไหน
คือตอนนี้หายไปสองอย่างในวงการบันเทิงเรา ติดโควิดกับ คือ
กักตัวมันน้อยแล้วตอนนี้ดาราติดโควิดกันแบบทุกวันนะครับ
หลายหลายคนนะตอนเนี้ย วันนี้ใครอีกล่ะ บางคนก็ไม่รู้ตัวแม่มาแบบ
ไม่รู้ตัวเมของคุณไอ้อ้นศรีพันธ์ที่บอก
อ้าวกูติดเหรอกูไม่เชื่อกูติด ไม่รู้มาจากไหนใช่ไหมคะ ถูก
หาสาเหตุไม่ได้ด้วยเพราะตัวเองก็พี่อ้นก็ระวังมากด้วย
ถามน้องอาร์ตแล้ว กลัวมากนางมาทำงานนะเมม
ทำรายการที่ตึกพี่ทุกวันใช่ไหม เออรายการก่อนพี่อะ ครับ อืม
อย่างน้อยถ้าพี่อ้นฉีดวัคซีนอาการเขาไม่ได้เป็นเยอะถูกไหมคะ

ใช่ไหมคะก็ยังดีกว่าอย่างเงี้เห็นไหม ถูกนะครับ
แต่ก็ต้องป้องกันตัวเองกันต่อไปนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ไปดูเรื่องของสิบตำรวจตรีนรวิทย์บัวดกนะคะ
หรือว่าพระนรวิทย์ตอนนี้ก็มีการเตรียมให้ศึกเย็นนี้
เจ้าคณะชี้บอกว่าไม่เหมาะสมจริงให้นุ่งขาวห่มขาวถือศีลแทนก็แล้วกัน
จากกรณีที่สิบตำรวจตรีนรวิทย์บัวดก
ผู้บังคับการหมู่กองร้อยที่สองกองกำกับการหนึ่งกองบังคับการอารักขาและควบคุมฝูงชน
มีการขับขี่รถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์พุ่งชนแพทย์หญิงวราลักษณ์หรือว่าคุณหมอกระต่าย
จักษุแพทย์ภาควิชาจักษุวิทยาขณะที่กำลังเดินข้ามทางม้าลายจนเป็นเหตุให้เสียชีวิต
ต่อมาทางสิบตำรวจตรีนรวิทย์แล้วก็ร้อยตำรวจตรีนิคมบัวดก
ซึ่งเป็นคุณพ่อ ของสิบตำรวจตรีนรวิทย์นะคะก็มีการบวชอุทิศส่วนกุศลให้กับหมอกระต่าย
ที่วัดปริวาสราชสงคราม
ล่าสุดค่ะพระสถิตบุญยวัฒน์เจ้าคณะเขตยานวาเป็นพระอุปชาที่บวชให้กับพระนรวิทย์
แล้วก็พระนิคมท่านมีการเปิดเผยบอกว่าเจ้าอาวาสวัดปริวาสราชสงคราม
โทรศัพท์มาบอกกับอาตมาว่า ขอให้ช่วยไปทำพิธีบวชให้กับตำรวจทั้งสองนายหน่อย
ซึ่งการรับบวชนั้นจะขึ้นอยู่กับการพิจารณาของเจ้าอาวาส
โดยตำรวจทั้งสองนายค่ะบอกว่าจะบวชเป็นเวลาสามวัน
ทีนี้ถ้ายึดตามเงื่อนไขที่กฎมหาเทระสมาคมระบุเอาไว้เนี่ย
ผู้ที่จะมาบวชได้ต้องตรวจสอบประวัติก่อน
เพื่อป้องกันบุคคลที่หนีคดีมาบวช
รวมไปถึงผู้ต้องหาที่ต้องคดีเพราะว่าถือว่ามันไม่เหมาะสมค่ะ
โดยกรณีของพระนรวิทย์ไม่มีเอกสารได้รับอนุญาตจากหัวหน้างาน
แต่คือผู้บังคับบัญชาที่มียศพลตรีเดินทางมารับรองในพิธีเลย

ทีนี้เมื่อเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์นะคะเจ้าอาวาสวัดปริวาส
ก็มีการได้รับการติดต่อมาจากสำนักงานพระพุทธศาสนา
ก็คือชี้ชัดเจนบอกว่าไม่สามารถบวชได้
ก็เลยมีการพูดคุยกับพระนรวิทย์เพื่อระงับการบวช
ซึ่งพระนรวิทย์เนี่ยยินยอมที่จะศึกเบื้องต้นกำหนดเอาไว้ค่ะว่า
จะไปร่วมพิธีศพของผู้เสียชีวิตอีกหนึ่งวัน
ก็คือวันนี้นะคะแล้วก็จะกลับมาศึกที่วัด
แต่ยังคงนุ่งขาวห่มขาวแล้วก็ถือศิลป์
ส่วนพระพ่อก็จะบวชต่อให้ครบสามวันนะคะ
ก็เป็นกรณีเพราะว่าจริงเนี่ยหลายท่านไม่ว่าจะเป็นคุณวิศนุเครืองาม
ก็ระบุบอกว่าบวชได้แต่อย่าหนีคดี

วิชาการทางศาสนาระบุบอกว่าบวชได้บวชไม่ได้รู้อยู่แก่ใจ
แต่ถ้ากฎมหาเทรสมาคมเขาชี้ชัดเจนว่าบวชไม่ได้

อีกเรื่องหนึ่งทางพันธุ์ตำรวจเอกบวรพบสุนทรเลขา
ท่านก็เป็นผู้กำกับการสอนอพญาไทย
ก็กล่าวถึงความคืบหน้าของคดีนี้ค่ะ
ต้องมีการตรวจสอบรถจักรยานยนต์ของสิบตำรวจตีนรวิทย์
มีการส่งไปตรวจสอบแล้วนะคะที่กองบังคับการตำรวจจราจร
ตั้งแต่วันเสาร์ที่ยี่สิบสองมกราคมที่ผ่านมา
ตอนนี้ยังอยู่ระหว่างการรอผลตรวจ
โดยการตรวจสอบแบ่งเป็นการตรวจสอบเรื่องของสภาพรถ
อุปกรณ์ของรถในการขับขี่ว่ามีความสมบูรณ์อย่างไร
รวมไปถึงประเด็นสำคัญก็คือวิเคราะห์ความเร็วค่ะ

เรื่องต้นถ้าดูจากภาพจากคลิปวิดีโอที่เห็น
ก็คือมีการประเมินแล้วว่าสามารถตรวจและยืนยันความเร็วได้
แต่ทั้งนี้ทั้งนี้ยังต้องรออีกแล้วนะคะ
รอผลระบุเป็นตัวเลขที่ชัดเจนอีกครั้งหนึ่ง
ส่วนเรื่องของสัญญาซื้อขายรถล่ะ
พนักงานได้เรียกตัวนายปฏิทานนะคะ
ผู้ขายรถจักรยานยนต์ให้มาสอบสวน
พบว่ามีสัญญาการซื้อขายจริง
ตัวเลขการซื้อก็ตรงกับส่วนที่นายปฏิพันธ์ให้กัน
พาดพิงว่าซื้อมาจากใคร
ตำรวจก็เลยจะออกหมายเรียกเพื่อมาสอบปากคำอีก
ว่าเขามีการโอนลงที่เขาพูดกันว่าโอนลอยมาสามสามเดือนใช่ไหมสามสี่เดือนแล้ว
คือเมื่อวานนี้ค่ะทางหมอแหลปเขาก็มีการโพสต์ภาพว่า
มันเป็นกรณีของผู้ใช้เฟซบุ๊คท่านหนึ่งอะค่ะ
มีการ ลงเหมือนข้อความลักษณะประมาณว่า เป็นรถจากทางร้านผมขายไปเอง
แต่ผมไม่ได้ขายรถให้ตำรวจนะครับลูกค้าขับไปโดนยึดไว้ที่สอนอ
ตำรวจเอาออกไปขี่ อ๋อไม่ได้ขายให้ตำรวจถูกต้องไหมมันมีหลายทาง
คือรถของกลางอะอ่าก็คือเป็นมาอย่างนั้น
ตำรวจขับชนรถหมอเสียชีวิตคนขับมันก็ยืนอยู่ตรงนั้น
ทำไมไม่ไปจับมันล่ะจะไปจับคนที่ไม่รู้เรื่อง
เพราะว่ามีชื่อผู้ครอบครองรถมีหมอแหลปเขียนอันนี้ออกมา
ทีนี้ ก็เนี่ยมาไล่ให้ไปหาใบซื้อขายคือเขาบอกว่าเขาต้องช่วยตำรวจใช่ไหม
อืมก็เป็นกรณีนี้ขึ้นมาทีนี้เนี่ยหลายคนก็ต้องไปตามหา
นี่ก็กลับออกมาพูดเหมือนเดิมว่ามีสัญญาซื้อขายอีกครับนะฮะ
แต่ท่านวิศนุเครืองามบอกว่าใครขับก็เป็นคนผิดท่านบอกอย่างนี้เลย
ไม่เกี่ยวกับเจ้าของแล้วตอนนี้เพราะว่าอยู่ที่เจตนาแล้ว
ว่าใครเป็นคนขับชน นะครับผมเพราะตอนนี้มีหลักฐานเป็นกล้องวงจรปิดด้วย
ก็มีหลายกระแสเพราะว่าบางกระแสก็บอกว่ารถตอนนี้คือรถที่ขับชนเป็นของกลาง
เอ๊ะไปอยู่ที่แบบว่าตรงแฟลต์ตำรวจหรือเปล่าแล้วทำไมมันเป็นรถคันเดียวกันไหม
ถ้ามันเป็นรถของกลางที่เกิดกรณีจริงมันควรจะอยู่ที่โรงพักไหม
แต่ว่ามันมีเป็นแบบรถคันนี้ลักษณะเหมือนกันแต่มีป้ายทะเบียนไม่รู้ใช่คันเดียวกันไหม
ไปอยู่อีกที่หนึ่งไง คนก็แบบหูตอนนี้เรียกว่าโลกโซเชียลต้องบอกจริงค่ะว่า
ตามสืบเขาตามสืบดังนั้นเวลาจะออกมาพูดอะไรก็ต้องชัดเจนแล้วก็ตรงไปตรงมา
เพราะว่าหลายคนนี้ต้องบอกจริงว่าตามกรณีนี้มากนะคะเพราะว่าในโลกทวิตเตอร์
ยังไม่ลงนะคะ ยังคนยังทวิตกันแบบต่อเนื่องเรื่องของหมอกระต่าย ถูกต้องฮะ
เพราะว่าพอเกิดกรณีแบบนี้เองก็ไปตามเรื่องของคุณหมออืม
เรื่องของ สิบตำรวจตรีนรวิทย์ในขณะเดียวกันก็ไปดูเรื่องของทางม้าลายด้วย อ่าฮะ
หลายที่พอเกิดกรณีแบบนี้ก็เรียกว่าเอาล่ะ
จะต้องมีการปรับเปลี่ยนลงไปทำลูกละนาดบ้าง
ลงไปทำให้แบบทางมันแคบลงให้สัญญามันนูนขึ้นมา ถูก
เพื่อให้ชะลอความเร็วอย่างกรณีนี้ค่ะผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งมีการโพสต์คลิปวิดีโอ
อันนี้เป็นย่านอโศกมนตรีเดี๋ยวคุณพี่ต้องผ่านนะวันนี้
ซึ่งถือว่าเป็นจุดใจกลางเมืองโดนชนแล้วไงเคยมีคนโดนชน
ใช่หน้าตึกแกมมี่เนี่ยโอ้โห รถส่วนใหญ่เนี่ย
คือถ้าวิ่งผ่านเนี่ยค่ะ คือทางม้าลายเนี่ยไม่มีการหยุดเลย
ไม่ยอมหยุดให้คนเดินข้ามทางม้าลายเลยแม้ว่าตรงนั้นเนี่ย
มีสัญญาณไฟเขียวให้เดินให้เดินข้ามนะคะ ยังไม่หยุด ใช่
คนต้องรอให้รถหยุดอะ มีกรณีอันเนี้ยมาตอนนั้นที่เราจำความได้อะ
หลังจากนั้นก็เลยกลายเป็นว่ามีสัญญาณแต่กลับกลายเป็นว่ามีสัญญาณ
ก็ยังเดินก็ยังไม่หยุดอยู่ดี คือ ค่ะใช่ ครับ เป็นตัวนับถอยหลังให้คนเดินข้าม นะครับ
ปกติจะนับที่ยี่สิบนะยี่สิบเสร็จก็ยังมีรถแบบวิ่งผ่านอยู่
จากคลิปนี้เราจะเห็นว่าจะเป็นไฟเขียวให้คนเดินแล้วเนี่ยแต่ก็ยังมีรถยนต์ไหลต่อมานะ
ใช่แล้วก็ทับคาอยู่ทางม้าลายอะค่ะแล้วก็รถตู้ก็ยังแล่นผ่านไปด้วยความเร็ว
รวมถึงรถจักรยานยนต์ที่ยังขี่สวนกันไปมาถึงขั้นบีบแตรไล่คนเดินนะคะฮะ
อืมทั้งที่ยังเป็นสัญญาณไฟเขียวอยู่ด้วย นอกจากนี้ยังมีอีกคลิปนะครับ
ผู้ใช้ทวิตเตอร์เปิดเผยว่าคลิปทางม้าลายย่านอโศกอีกจุดหนึ่งในเวลากลางคืนนะคะ
พบว่ารถทุกคันที่ขับผ่านไม่มีการหยุดให้คนเดินข้าม
แม้จะเป็นสัญญาณไฟเขียวแถมยังขับกันด้วยความเร็วสูงอีกต่างหาก

ไม่แต่ฉันก็เดินข้ามไปกินข้าวกับทุกวันนะ อ่าใช่
ก่อนเนี่ย พี่ก็ต้องระวังใช่ไหมล่ะ นะครับผม
แล้วก็มองว่าเราผิดหรือเปล่า มองอ้าวก็เป็นสัญญาณให้ฉันรีบ
แต่ส่วนใหญ่ตรงนี้ถ้าจะพูดกันแบบก่อนหน้านี้

ใช่ตรงหน้าเส้นอโศกหน้าตึกแกมมี่นะ

แต่ปรากฏว่าจุดตรงนี้เวลารถติดมันไม่ขยับไง

ยังจะไปอยู่ ชอบบีบแต่ไล่แบบว่า ไปเร็วๆ

บางทีแบบยายบางคนก็หาบของขายก็ค่อยเดิน
ต่างจังหวัดเองตอนนี้ก็มีการปรับเปลี่ยนอย่างอุดรเองเนี่ยโอ้โห
ทาแบบ ทางม้าลายนี่เป็นแบบสีแดงเข้มแล้วให้เห็นแบบเด่นๆชัด ทาให้มันเข้ม

ถ้าสมมุติแบบว่าเราใช้สีให้มันดีไปเลยไหม
ฉันว่านั่นก็ส่วนหนึ่งแต่กลับมาการใช้รถใช้ถนนของเราอะ

ทำตามกฎหมายทุกอย่างแล้วก็

อยู่ดีก็ต้องเสียทั้งทรัพย์สินเสียทั้งชีวิตไป
ถูกไหมล่ะแล้วเรื่องเราอะเขาบอกว่าคนเราไม่มีเรื่องที่แบบความบังเอิญ
ถ้าสมมุติเขาไม่ได้เสียชีวิตเขาก็ต้องเป็นคนผู้รักษาตำรวจคนนั้น

ถูกต้องป่ะแล้วก็เป็นไปได้ไงเสียชีวิตก่อนเหลืออีกไม่กี่เดือนจะบรรจุอยู่แล้ว

เนื่องจากพ่อพ่อเป็นจักษุแพทย์ลูกก็ได้ได้ความคิดว่าวันหนึ่งจะต้องเก่งเหมือนพ่อ
วันหนึ่งปีนี้พ่อเกษียณไป แล้วหมอที่เขาเป็นหมอตาเขาเรียนจบ

เพิ่งจบมาสองเดือนกำลังจะเข้าทำงาน
จบมาหมอที่เขาเป็นมีอยู่สิบกว่ามีหลักสิบอะน้อง
กับอีกห้าสิบซัมติงกับ

คำหนึ่งที่วันนี้พ่อเขาพูดกับหมอทศที่คนเขาแชร์ข้อความกันอะ

แล้วก็ตำรวจที่ต้องไปตรวจตาแล้วก็อ้างว่าตาตัวเองมัว

สุดท้ายแล้วก็เป็นหมอกระต่ายใช่ไหมมดที่ต้องตรวจนะ
ก็คือหลังจากที่เกิดเหตุปุ๊บเนี่ยเขาก็ไปตรวจไปตรวจที่โรงพยาบาลตำรวจนั่นแหละ
ปรากฏว่าก็เป็นกรณีว่าไปตรวจตาปุ๊บ
ก็เลยต้องไปตามคุณหมอก็โทรไปตามคุณหมอกระต่าย

เขาถึงบอกว่าทุกอย่างมันคือเรื่องเดียวกันหมดเลย
เรื่องบางเรื่องถ้ามันเป็นเรื่องจริงยังไงมันก็ปิดไม่ได้อยู่ดี

ต่อให้มันมีการแบบว่าซิกแซคหรืออะไรก็แล้วแต่
หลายกรณีหลายคนก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะนี่เป็นการช่วยกันหรือเปล่าหรือยัง
มันเป็นประเด็นของสังคมจริงจริงที่คนจับตามองอะ ซึ่งเขาบอกว่าดีไม่ดี
เรื่องนี้ไม่มีใครติดคุกด้วย อืมก็วันนี้ที่วันนี้รู้สึกเขาจะมาออกรายการใช่ไหม รายการว่าแบบว่าด้วยความผิดด้วยอะไรเงี้ยเดี๋ยวเขาต้องมาดูกัน อุ้ย ขับรถ ชนคนเสียชีวิตเนี่ยนะคะพี่ เดี๋ยวก็ต้องดูกันว่าจะเป็นยังไงเขาบอกว่าดูสิเพราะว่า มันมีข้อซิกแซกของกฎหมายเยอะ วันนี้พี่ดูนั่งดูสัมภาษณ์รู้สึกเป็นรายการพี่หนุ่มเนี่ยแหละพี่นั่ง ก็เนี่ยต้องรอ

การใครสักคนหนึ่งอะ หมอเขาก็ไปข้ามผิดนะเขาข้ามทางม้าลายนะ ถ้าเกิดไปข้าม ทางที่แบบอืม เพราะต้อง ต้องหาเนี่ยหนึ่งให้กับการสารภาพทุกข้อเก่าหานะตอนเนี้ย เนาะ อืมก็ถูกต้อง ครับ มาฮะ แต่ตอนนี้ก็ต้องสึกออกมาก่อน
นุ่งขาวห่มขาวก่อนนะครับออกมาดำเนินคดีให้เสร็จสิ้นเรียบร้อย
แล้วจะบวชก็ว่ากันอีกทีหนึ่งฮะเพราะความผิดอะมันแบบว่าโอเค
เราเรารู้สึกว่าเป็นคดีสะเทือนขวัญถูกต้องไหมแต่สมมุติ
เขาบอกว่าลองมาไล่ดูคดีกันจริงจริงอะมันไม่ได้มีอะไร คือมันเขาบอกว่ามันอยู่ในแบบกรอบเดียวกันทั้งหมด
มีแค่ข้อหนึ่งข้อเดียวนอกนั้นก็คือเหมือนแบบอยู่ในกรอบเดียวกันหมดอะไรอย่างเงี้ย
คือรอลงอาญาได้อะเอาความจริงอะเนาะแต่เขาบอกว่าคราวนี้ก็ต้องไปดูว่า
เวลาตัดสินเนี่ยจะเป็นยังไง แต่ก็อย่างที่บอกไปว่าเป็นคดีที่สังคมติดตาม
ดังนั้นก็ต้องให้ความยุติธรรมแบบชัดเจนนะคะครับผมเอาไปเคารพทงชาติกันก่อนครับ
เดี๋ยวกลับมาใส่ไข่กันต่อฮะ ช่วงหน้าครับ
เอาละฮะ ถามตัวเองก่อนอย่าแอปตอบคำถามแบบอย่าแอป มาฮะ
คำถามต่อไปห้ามแอป ใครแอปไม่ถูกหวย ถามว่า ว้า โห
แช่งไม่ถูกหวยซะงั้น เอาคำถามของพี่มีอยู่ว่า เดือนหนึ่งดูหมอดูกี่ครั้ง
สอง อ่า สมัยก่อนดูแต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้ดู ตั้งแต่มีครอบครัวไม่ได้ดู
ไม่ได้ดูเลย โอเค ไม่ดู แองจี้ดูไหม ไม่รู้อะคนที่อยู่ทางบ้าน
ไม่รู้แต่ว่าก็ถ้าเกิดเปิดเจออะไรอย่างนี้หนังสือพิมพ์ไทยรัฐมีหน้าดวง
ดู อ๋อนั่นถือว่าดู อาจจะดูแบบ ถือว่าดู เปลี่ยนวอลเปเปอร์เปลี่ยนตัวเลข
ร่างพญานาค พกกันกี่ชิ้น อ่าเปลี่ยนเบอร์นี่เคยทำมาแล้ว อืม
ของคุณเช่นกันเหมือนกันเปลี่ยนเบอร์ก็เคยแล้ว คุณจะเชื่อไหมว่า
วันนี้ไม่รู้ไทยรัฐก็สำรวจอะผิดหรือถูก อ่าฮะ
เขาบอกว่ามูเตลูเนี่ย คนไทยเนี่ย อย่าปฏิเสธ เพราะทุกคนนั่นแหละ
เอาจริงโดยส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงผิดค่ะส่วนใหญ่เป็น แอล จี บี ที ค่ะ
อ๋อเหรอฮะ ผู้หญิงก็ กระเทยติดโควิดกันส่วนใหญ่คือการรวมตัวกันมูเตลูค่ะ
แต่เขาบอกผลสำรวจว่าเนี่ยเป็นผู้หญิงเนี่ย
แต่ผู้หญิงอาจจะไปทำแบบที่พี่ไม่รู้หรือเปล่า

ซึ่งทุกวันนี้ อันนี้คือจำนวนที่เพิ่มขึ้นนะคะ
จำนวนที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ย ความสนใจมูเตรูมากขึ้นแต่แอป
ผู้ชายน่ะแอปไม่แสดงออกถ้าผู้หญิง
เขาบอกผู้ชายเป็นเพศที่แอปเวลามูเตลูจะรู้สึก ไม่อยากพูดอะไรอย่างนี้ใช่ไหม ถูกต้อง
เหมือนรู้สึกว่าตัวเองไม่มั่นใจเลยไปดูหมอดู

เฮ้ยถ้าไม่บอกเราแบบต้องมั่นใจในตัวเองสิ
แต่หลายคนมองว่าการดูดวงหรือมูเตลูเป็นของแบบผู้หญิงกระเทยจะเยอะไง

ถูกต้องผู้หญิงกับเหล่าบรรดา
แต่บุคคลที่ลงอัคระลงยันหรือไม่แต่หมอดูเนี่ย

อ้าวก็ดูอย่างเล่าเรื่องผีอะไรก็ตัวเองทำรายการเล่าเรื่องผี

ส่วนใหญ่จริงแล้วก็ผู้ชายดูเยอะแต่เขาไม่พูดกัน

งูทีมันจะประกาศให้ทั่วโลกรู้อย่างนี้
ผู้ชายส่วนใหญ่ก็จะเน้นไปเรื่องการเล่นพระอย่างนี้

ตอนนี้เขาบอกว่ามูเตรลูที่คนไทยทุกเพศให้ความสนใจจริงคือหนึ่งครับ

ก็จริงมานั่งคิดไม่งานเว้ย
ดูหมอบ่อยก็ต่อเมื่อรักหลงรักผู้ชายหรือมีความรัก
อยากรู้เป็นยังไง

อย่างเมื่อก่อนฉันเคยแบบว่าผู้ชายหายไปอยู่ผู้หญิงอะไรอย่างนี้
ฉันให้ก็ถึงบอกเมื่อก่อนหมอดูอยู่ไหน
ให้หมอดูนั่งสมาธิหาผู้ชายว่ะ
แฉข่าวเช้านี่คือออกจากรายการเลย

จับไปก่อนจะฉันกลับมาเถอะ แต่ละเรื่องเขาตั้งแต่เรื่องเขาทำจมูกตอนนั้นที่เขาแบบว่า
แบบว่าไปขอเจ้าแม่กวนอิมก็เรื่องหนึ่งแล้ว

สืบมานานแล้วด้วยพอรู้ปุ๊บออกเลย

ต้องคุณ พี่เลย เออเรื่องความรักเสน่ห์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วว่ะ เดี๋ยวนะคุณผู้ชม ขอโทษนะแม่ ฮะ แน่นเลย แน่นเลยแน่นเลย เดอะซัน
พระอาทิตย์มาเลย ครับผม เรื่องความรักเรื่องเสน่ห์เนี่ยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ไม่ว่าจะเป็นความรักแบบคู่รักแบบเพื่อนแบบครอบครัวเพื่อนร่วมงาน ก็ยังมีความรักความสัมพันธ์นะ ถูกป่ะ มัน ใช่ฮะ ถูก
บอกว่าควายมีความรักมันจะเป็นแรงผลัก
ดันให้กับชีวิต มีพลังอย่างนี้อ่านะฮะ คนนี้เขาจะชอบหนูไหม โอเค

กระเทยต้องเปลี่ยนความคิดค่ะ เพราะผู้หญิงเขาจ่ายเยอะกว่าเราค่ะ ค่ะ
โอ้โหนี่จากการสำรวจจากแม่มดนะ เอ้าเรื่องเงินโชคลาภน้อยกว่าเรื่องความรัก
เรื่องเสน่ห์อีกอะอืมเรื่องเงินโชคราบอยู่ที่สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์อ่าฮะ
เรื่องปากท้องเรื่องความสำคัญเนี่ยเอาจริงมันก็น้อยกว่าความรัก
นะฮะยิ่งในยามเศรษฐกิจอย่างเงี้ยคนก็อยากจะเช็คว่าเฮ้ย
ความรักกับเสน่ห์ถูกไหม คือเงินทอง ถูกต้อง โชคลาภเงินทองอ่าฮะ
คนที่ดูหมอ เรื่องงานสุขภาพ กับน้อย มาอันดับสาม
กี่เปอร์เซ็นต์นะคะ อ๋อเหลือยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เหรอ
หนึ่งส่วนสี่ จึงคือคนไทยแบบ โอเคมันก็น้อยถ้าไม่ป่วย
เราก็ไม่ดูหรอกดวงเราจะเป็นป่วยหรือเปล่าถูกต้องไหมล่ะ ใช่ฮะ
หรือว่ามี นอกจากหมอดูแล้วทักมาระวังป่วยหนักนะ
ระวังอะไรอย่างนี้นะถูกต้องไหม เนาะสุขภาพเรื่องงานเนี่ย อ่าใช่
คนกลับ น้อย เนาะซึ่งสัดส่วนมันใกล้เคียงกัน สนใจน้อย ครับ
ก็เลยแยกมันมันมันก็เลยแยกเป็นเปอร์เซ็นต์ยาก อ่า
ซึ่งขนาดเดียวกันครับวันนี้วิทยาลัยการจัดการ
มหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยเขาทำการสำรวจ คนไทยกว่าห้าสิบสองล้านคนนะ
เรามีอยู่เจ็ดสิบล้านถูกต้องไหมใกล้เจ็ดสิบล้าน
ถูกต้องไหมห้าสิบสองล้านคนเนี่ย
อีกยี่สิบกว่าล้านเนี่ยมันอาจจะเป็นเด็กอยู่
มันยังไม่โต อ่าฮะ ดูดูยังไม่ได้ ยังไงคะห้าสิบกว่า
เพราะว่าถ้าสมมุติอายุสักสิบเจ็ดสิบแปดเด็กมันไม่ดูกันอยู่แล้วอะ
เราดูดวงที่ก็อายุเลขสองแล้วหรือเปล่า อ่าถูกเพราะเด็กเด็กจะเป็นสายมูอื่นแล้ว
เป็นหมูกระทะแล้วเป็นยังไงอย่างนั้นแหละ หมูกระทะแหมพ่อคุณ ยิ่งเด็กตอนเด็กๆเราจะไม่ไม่ค่อยกลัวตาย
อายุมากขึ้นเราจะยิ่งคดความกลัวตายมันจะใกล้ตัวเรามากขึ้น
เด็กกลัวตายไหม ถูกเด็กมันไม่คิดอยู่อย่างเดียว เด็กจะไม่คิดเรื่องนั้นไงมด
พื่อนเราจะตีไหมรักเราจะมีความรักใหม่ไหมแต่ก็ไม่รู้นะยุคใหม่เป็นยังไง
ว่าโลกมันหมุนไปแล้ว หนูกำลังจะพูดว่าสมัยก่อนอย่างเวลาเราดูอะ
ยังไม่ได้มีสื่อแบบโลกออนไลน์ขนาดนี้เราอาจจะยังไม่ได้ดูแต่ปัจจุบันนี้
เด็กเขาสามารถเปิดโทรศัพท์แล้วเช็คได้เลยว่า
ดวงเราวันนี้มันจะเป็นยังไงไม่รู้ว่าตั้งแต่มัธยมแล้วหรือเปล่า
จริงใช่ไหมซึ่งคนไทยห้าสิบสองล้านคนเนี่ยในปัจจุบันมีความเชื่อ
เรื่องโชคลางเรื่องเครื่องรางของขังนะห้าอันดับแรกของเรื่องโชคลางนี้
มีผลมีผลต่อคนทำให้สุดอันดับหนึ่ง การพยากรโหราศาสตร์
เห็นไหมคำถามแรกที่คนเจอฉันคำถามแรกที่คนมักจะถามฉันคือ
หมอดูที่ไหนแม่น คนส่งมาถามรถเมย์ด้วยแม้กระทั่งเปลี่ยน
กับคนอื่นอะเขาทักกันอะสวัสดีถ้าสมมุติหมอดูหรือคนเจอฉันอะ
หมอดูที่ไหนแม่นคนนี้ แม่นหรือเปล่าคนนั้น แม่นหรือเปล่า อุ้ย อ่า อ่า อ่า
ถ้าฉันแม่นฉันคงจะเป็นอภิมหาเศรษฐาคนดูแม่นที่แบบว่าแม่นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ถูก
ก็คงจะเป็นถามว่าใกล้เคียงมีไหมมีนึกออกป่ะใช่แต่ถ้าเจอมดเนี่ย
ต้องถามว่าหมอไหนแม่นนะ ดูกับมดเลยนี่แหละ เพราะทุกหมอ
แม่มดกำหนดชะตา นี่แหละคนนี้แหละอาจารย์คน เจ้าแม่เหมือนกัน
ก็บอกเลยพยากรโหราศาสตร์ลายมือไพ่ยิปซีคนไทยให้ความสำคัญที่สุด
มาอันดับแรก คืออันดับสองที่คนให้ความสำคัญจริงๆคือ
พระเครื่องวัตถุมงคลประเทศไทยเป็นประเทศที่ผลิตวัตถุพระเครื่องเยอะที่สุดในประเทศในโลกนะ ใช่ครับอืม
เรามีพุทธศาสนามากมายอย่างเช่นถ้าพม่าเนี่ย อืม
เขาตกใจเวลาที่เรามีพระเครื่องอ่าเพราะว่าพม่าเนี่ยเขาจะทำพระสักองค์
ก็จะต้องแกะจากหินแกะจากอะไรอย่างนี้หรอกเขาไม่ได้มีเหมือนเรานะครับหรือ
คนไทยให้ความสำคัญกับสีมงคล อ่าเรื่องนี้ก็ใช่ ทีมงานทักบ่อยมาก
อย่างวันนี้ไปเอาวันนี้ใส่เสื้อสีอะไรมาเปิดดูหน่อย
วันนี้ใส่เสื้อมาถูกสีไหม ไม่ใช่หนูนะ โอ้ตรงนี้ไม่มีตารางด้วยเหรอ
ทีมงานเวลาไปถ่ายรายการอะไรอย่างนี้ทุกคนจะใส่เสื้อมาตามสี
มงคลประจำวัน หรืออันดับที่สี่คือทุกเครือข่ายมีหมดตัวเลขมงคล
อ่าอันนี้ใช่ความเชื่อเลขที่บงเลขที่บ้านเลขที่โทรศัพท์นะ เอาจริงป่ะ
บางอย่างต้องไปดูอาชีพต้องไปดูอะไรอย่างเงี้นึกออกป่ะมันไม่ต้องไปดูระบบไหนหรอก
จริงแล้วเขาบอกว่าแค่ดูว่าตอนที่คุณใช้อยู่ถ้ามันดีก็ดี

ไม่ค่อยเชื่อ มดไม่ค่อยเชื่อแต่แต่แต่ต่อท้ายมดดำหนึ่งห้าเก้า
พี่ไม่ค่อยเชื่อเพราะพี่ไม่ได้ใช้แต่พี่มีหนึ่งห้าเก้า

เอ้าอีกสิ่งหนึ่งที่คนไทยเนี่ย
ผลการอันดับห้าอันดับที่ห้าคือเรื่องเหนือธรรมชาติ อืม

แต่ผีนี่แหละอะผีเลขมงคล

อะถูกป่ะ เรื่องเหนือธรรมชาติ

พญาหน่งพญาหนักเรื่องอะไรทั้งหลายเนี่ยถูกไหมล่ะ ครับ
โอ้โหเพราะฉะนั้นแล้วคนไทยก็ห้าสิบสอง
เพราะฉะนั้นน่ะสรุปแล้วคนไทยสายมูฮะ
สิบสองล้านคน ถูกต้องนะครับผมถ้าทำเรื่องนี้นี่ได้รับความ
ว่ามูเนี่ยมันมาจากมูไนท์เราจริงเนาะ

ไปมูมันก็เลยกลายแบบพวกกลุ่มในวงการก็ใช้กันก่อน

คือการเสริมดวง

เสริมดวงเรื่องเหนือธรรมชาติเรื่อง
อ๋อเหรอไม่ตอนแรกพี่คิดว่าคำนี้มาจากอินเดีย

อ๋อเหรอ อ๋อ เอ้ยแหละประดิษฐ์กันเนาะมู ไปไหน
มูมูไหนยะอะไรเดี๋ยวหนูขอลองเข้าไปเปิดดูหน่อยสิ
ว่าคำว่ามูเตลูมันจะมีขึ้นในวิกิพีเดียหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยหนูอยากรู้มากเลยพี่

มาถึงเรื่องนี้ครับชาวบ้านเฮครับหนุ่มคลั่งยาโดนจับเป็นที่เรียบร้อย
ชาวบ้านไม่ต้องภาวะอีกนะครับแม่ขอให้รักษาลูกไปนาน
วันนี้ครับผู้สื่อข่าวรายงานว่าชาวบ้านในพื้นที่บ้านหนองนาดำนะครับผม
ตำบลบ้านแพรนะฮะจังหวัดบุรีรำนะครับผมต่างโล่งใจฮะ
หลังจากที่ตำรวจเนี่ยได้จับกลุ่มชายุสามสิบเก้าปีครับ
นะครับผมนะฮะจนทำคนในพื้นที่เนี่ย
ต่างภาวะกินไม่ได้นอนไม่หลับด้านชาวบ้านคนหนึ่งเปิดเผยว่า
หลังจากที่เป็นข่าวเจ้าหน้าที่ก็มาจับกลุ่มตัวไปในทันทีทำให้ชาวบ้านเนี่ย
ดีใจครับเพราะว่ารอบนี้เนี่ยมีเจ้าหน้าที่หลายฝ่ายมาจับกลุ่มไปรักษานะครับ
ก็จะได้ปล่อยบุตรหลานนะฮะให้ออกไปเล่นนอกบ้านที่ถนนได้อย่างปลอดภัย
ขณะนี้อ่าขณะที่แม่ของชายคลั่งดังกล่าวเนี่ยกล่าวว่าตนดีใจที่เจ้าหน้าที่เนี่ย
นำตัวลูกไปรักษานะครับจะได้หายจากอาการป่วยคลั่งนะครับ
ที่ผ่านมาอาการเหล่านี้เนี่ยเกิดจากการเสพยาบ้าครับ
ตนก็อาศัยอย่างยากลำบากนะครับไม่กล้าอยู่บ้าน
เพราะว่าลูกจะมาขอเงินครั้งละ สามร้อยถึงสี่ร้อย บาทเสมอ
ตอนนี้อยากให้ลูกรักษาให้หายขาด
ดังนั้นเนี่ยรักษานานเท่าไหร่ยิ่งดีนะฮะก็จะมีอาการอารวาสนะครับ
ทำร้ายคนในบ้านแล้วก็ชาวบ้านแถวนั้นเนี่ย
ตอนตัวเองไม่ได้เสพยาก็จะมีอาการคุ้มครั่งนะฮะ
ชาวบ้านก็ภาวะกันทั้งหมู่บ้านเลยทีเดียว
ตอนนี้ก็จับตัวแล้วก็นำไปบำบัดเรียบร้อยแล้วนะครับ
มูเตลูไม่รถเมย์เก่ง
เปิดเข้าไปหาเขาบอกว่ามูเตลูคืออะไร
คำว่ามูเตลูเริ่มเป็นคำฮิตติดเทรนด์นะคะ
ตั้งแต่ช่วงที่ตระกุดแฟชั่น

เขาบอกว่าตั้งแต่เครื่องรางเริ่มมา

ปีแล้วล่ะใช่เนี่ยเขาบอกว่าบรรดานักแสดงศิลปินเซเลปคนดังต่าง
หันมาใส่เครื่องรางจากแบรนด์อย่างไลลา
อมูเล็ตที่ผสมผสานเครื่องรางอะไรของเขาเนี่ย อ่าถูก

เชื่อว่ามีที่มาจากชื่อภาพยนตร์นะคะ
เก่ามากอายุกว่า ยี่สิบห้า ปีของอินโดนีเซีย
เขามีชื่อว่ามูเตลูศึกศัยยศาสตร์
อ๋อก็เลยเป็นมูเตลู
เนื้อหาก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับหญิงสาวสองคน

เพื่อแย่งชิงชายหนุ่มคนนึง

นั่นแหละ

มูกันสุดฤทธิ์ มูเตลู อ่าฮะหอแต๋วแตกมูเตลูไง
ทำรายการคนก็ตามไปคชาพาน่ะ

คนรู้จักกันพอคชาพาออกปุ๊บพิศนุโลก
ไปพิศนุโลก ไป อ่าใช่คนตามรอยมด

เหมือนตอนนี้ก็อย่างแรงศรัทธาของท้าเวสุวรรณเนาะ
วัดจุลามณีก็คือมีช่วงหนึ่ง

พี่เมย์ก็ตอนที่พ่อหนูไม่สบายพี่เมย์ก็ให้หนู
รถเมย์เป็นคนบอกพี่พี่มดไปสิ
ไปสิฉันบอกตอนนั้นแบบไม่รู้พี่ลงไป

ใช่ หาย หายด้วยไหม จี้บอกว่าวางไว้คือคือตอนคุณพ่อจี้ไม่สบายตอนนั้น
แล้วก็ไม่รู้ใครบอกหนูว่าให้บูชาทาเวสุวรรณ
ปรากฏว่าหนูอาจจะมีของหนูติดตัวอยู่

ปรากฏว่าวางไว้แล้วแบบอยู่ดีก็คือไปไหนก็ไม่รู้

อย่างเขาบอกของกรุงเทพตอนนั้นที่ทำรายการแล้วแบบว่านั่นสุดทาเวสวันตรงไหนรู้ไหม
ตรงที่เขาเอาศพเด็กไปทิ้งเป็นพันศพอะ
วัดไหน วัดอะไรวะ ไม่รู้อะ ที่ศพเด็กแล้วถึงรู้ว่าแบบศพเด็กสามพันกว่าศพวัดอะไร
ที่เขาบอกลงข่าวสองพันกว่าศพแต่จริงเป็นสามพันสี่พันศพอะ
ปกติถ้าเกิดเวลาอย่างอย่างถ้าเป็นรถเมย์ไปเองก็จะไปที่วัดปฐุม วัดปทุมข้างในอะค่ะ
คือเวลาเราเข้าไปข้างในมันจะเป็นสวยอย่างเงี้ยเข้าไปได้อันนี้ก็ไปวัดไผ่เงิน
ไผ่เงินเพราะอะไรรู้ป่ะเมเขาบอกว่าตอนนั้นอะมันก็เป็นตลาดนัดใช่ไหมล่ะ
ไม่มีไม่ได้หรอกพลาดไม่ได้หรอกต่อให้อยู่ในวัดผีก็ต้องชอบ
เธอแล้วเด็กอะวิ่งเล่นกันเขาก็เลยว่าเฮ้ย ก็ต้องสะ
พ่อค้าแม่ค้าแถวนั้นเขาถึงขายเฟรนชายกันได้เยอะแยะ

ใช่ก็คือเป็นกุมารทองจนวันหนึ่งอะเขาบอก
เอาเราจะต้องเหมือนแบบต้องมีคนมาดูแลวิญญาณ

เขาก็เลยเชื่อว่าท้าเวสวันองค์นั้นมีชีวิตหรืออะไรอยู่ตรงเนี้ย

ไปทำมาแล้วไงถึงรู้ พี่ก็เพิ่งรู้ว่าวัดไผ่เงิน เออ ไปแล้วใช่ไหม เงิน อ๋อ วัดจุฬามณีตอนนี้คือคนเยอะมาก
ทีนี้เจ้าหน้าที่ของทางวัดเองเขาก็จะร้อนเพราะว่าไฟมันขึ้นมาแบบเยอะมาก
ต้องมีอุปกรณ์แบบป้องกันมือไม่งั้นโดนไฟอย่างนี้
วัดขอซ่อมเขาเรียกว่าสร้างกำแพงก่อน
เพราะว่าไม่มีกำแพงขออนุญาตปิดประมาณสี่สิบวัน

เพราะว่าตอนนั้นคนไปเยอะมากแล้วไปดึกดื่นด้วย

ซึ่งเป็นองค์แรกจริงเลยที่อยู่ติดกับแม่น้ำอะ

วัดเทวกุญชรเหรอ

ตามไปดูคชาพาอันเดิมก็คือในยูทูปยังตามดูได้ไหม

มูแล้วก็อย่าลืมนะคะก็ต้องขยันด้วย
แต่เราไม่ทำอะไรเลยมันไม่ได้แบบนั้นอยู่แล้ว
ไม่แล้วมดยักษ์วัดแจ้งยักษ์วัดโพนี่ใช่ทาเวสวรรณ

ส่วนใหญ่จำได้ก็ตอนไปทำคอนเทนต์เนี่ยแหละ

โอ้โหแล้วมดไปเยอะด้วยแล้วคนก็ตามมาเยอะด้วยนะ

ไปดูเรื่องของโควิดวันนี้ค่ะ
ผู้ติดเชื้อรายใหม่ หกพันเจ็ดร้อยสิบแปด ราย
ขณะที่ผู้เสียชีวิตเพิ่มเติม สิบสอง รายด้วยกันนะคะ
ตอนนี้มีการติดตามสัปดาห์แรกของการอนุญาต
ให้ร้านอาหารในพื้นที่นำร่องแปดจังหวัดท่องเที่ยว
แล้วก็พื้นที่สีเหลืองนะคะยี่สิบห้าจังหวัด
ที่มีการให้จำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ย

ทีนี้ต้องมีการลงไปตรวจสอบค่ะ
เพราะว่าต้องไม่ให้ร้านเนี่ย
ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หลังจากห้าทุ่ม

ผู้ประกอบการจะต้องปฏิบัติตามมาตรการทางสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดนะคะ

เปิดร้านเกินกำหนดขายเหล้าเกินกำหนด
หรือว่าบางอันใช้วิธีการอย่างนี้

แต่เข้าไปข้างในนี่คือเปิดตึ้งสนุกสนาน
คือปิดหน้าร้านบังหน้าอย่างนี้ไม่ได้นะคะ
คือถ้าเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเจ้าหน้าที่สอบสวนจับกลุ่มยึดใบอนุญาต
และหากว่าพบเจ้าหน้าที่รัฐที่เกี่ยวข้อง

มีเจ้าหน้าที่รัฐเข้าไปเกี่ยวข้องหรือเปล่า
ให้เปิดแล้วทำไมถึงแบบไม่รู้อะไรอย่างนี้
ผัวหรือเปล่านั่นแหละถ้าไปเช็คแล้วเจอ
มีความผิดเหมือนกันดังนั้นต้องทำให้เห็นนะคะ

เอาไปดูอีกเรื่องหนึ่ง
นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนภาค่ะท่านก็มีการออกมาบอกบอกว่า
โควิดทั่วโลกตอนนี้จริงต้องบอกว่ายังเป็นขาขึ้น

แล้วก็พบว่า ยี่สิบ ปีเจอระบาดใหญ่ ห้า ครั้ง
อนาคตก็คือจะมีมาอีกคุณหมอบอก
ดังนั้นตอนนี้คือเราก็ต้องใช้ชีวิต
เหมือนจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมไม่ได้ไม่ปกติ
เหมือนก่อนการแพร่ระบาดแต่ก็เป็นปกติรูปแบบใหม่
ก็คือใช้ชีวิตที่มันพร้อม
ถ้าจะเกิดการแพร่ระบาดของโรคใหม่

โควิดอาจจะอยู่กับเราถึงกลางปีหรือปลายปี
แต่ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปได้อีกนะคะ
ขอย้ำว่าต้องรักษาระยะห่างใส่หน้ากากล้างมือ

ใครยังไม่ได้ไปฉีดคุณหมอแนะนำบอกว่าไปฉีดเถอะ

เขาบอกว่าพรุ่งนี้วัดจุลามณีเปิดแล้วค่ะ

แชทสดของเรากำลังดูคนคุณผู้ชมบอกว่าพรุ่งนี้เปิดแล้วค่ะ
โอเคนะใครจะไปไหว้ทาเวสวรรณก็ไปกันที่วัดจุลามณีได้
มีเรื่องหนึ่งที่เขาบอกว่าคนพูดถึงกันเยอะเหลือเกิน
เกี่ยวกับวิ่งมาราทอนบุรีรำมาราทอน
ใช่ไหมมันเป็นงานประจำปีของเขาอยู่แล้ว

คือเขาบอกมันทำให้ประชาชนเดือดร้อน
ถึงขนาดที่ผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรำเนี่ยฮะ
ปิดเผยถึงการจัดงานวิ่งมาราทอนว่า
เป็นกิจกรรมที่จังหวัดบุรีรำภาคเอกชนและประชาชน

ส่งเสริมการท่องเที่ยวด่านกีฬาเชื่อมโยง

รวมไปถึงมีวัตถุประสงค์ในการฟื้นฟูเศรษฐกิจ
ในพื้นที่จังหวัดบุรีรำเนี่ยนะฮะก็แน่นอนว่า

ปุ๊บทุกคนซบเศร้าหมด
เพราะบุรีรำเนี่ยช่วงหนึ่งก็โอ้โหหลายคนเริ่มไปลงทุนที่นั่นแล้วร้านอาหาร
เริ่มอะไรเริ่มมีร้านอาหารหลายประเทศเหมือนกันเนาะ ลงลงอ่าถูก
โรงแรมเริ่มมาคึกคืนกันแล้วบุรีรำเนี่ย
ซึ่งบุรีรำมาราทอนสองพันยี่สิบสองเนี่ย
ได้รับความชื่นชมอย่างมากในเรื่องของการเตรียมความพร้อมในการจัดงาน
เตรียมการด้านความปลอดภัยของนักวิ่งที่มีมาตรฐานความปลอดภัยสูงสุด
โดยนักวิ่งและผู้ที่เกี่ยวข้องต้องแสดงหนึ่งฉีดวัคซีนมาแล้ว
อันนี้คือการเตรียมความพร้อมของเขานะฮะการดำเนินการจัดการแข่งขันบุรีรัมย์มาราธอน สองพันยี่สิบ
ปิดฉากอย่างสวยงามมีประชาชนนักวิ่งนักท่องเที่ยวเข้ามา
เชื่อไหมว่ามีคนไปร่วมวิ่งมาราทอนเนี่ยสามหมื่นคน
คนมันเยอะไง แม่เขาก็เลยจับตามองไง ใช่ก็น่าแบบ
ค้าผู้ประกอบการโรงแรมการท่องเที่ยวอะ
ซึ่งมันก็เป็นการปิดถนนตลอด

ชาวบุรีรำเขาบอกเฮ้ยมันเดือดร้อนจังเลย
ใช้เส้นทางผ่านอย่างเงี้ยมันก็ไม่ ได้รับความ ไม่สะดวก ก็ต้องเลี่ยงไปทางอื่น
ขออภัยพี่น้องชาว บุรีพี่น้องชาวบุรีรัมย์แล้วก็ประชาชนที่ได้รับเกิดความไม่สะดวกครั้งนี้ด้วยนะครับ ไปฟังผู้ว่าสักนิดไหมฮะ ไม่มีเสียง ผม
นะฮะวันนี้ผู้ว่าก็แถลงออกมาเลย นะครับผมก็ ค่ะ ตอนนี้มัน มันคนมันเยอะอะ

มีคนเยอะบางทีก็ คนก็จะจับตามองค่อนข้างพิเศษ ขนาดกองถ่ายอะสามสี่สิบคนเองอะ
เจอเลยไหมไม่ออกมาเซอร์ไพรส์หน้ากอง ค่อยทยอยปิดไง

ก็ถึงบอกว่า โอเคเราเราตอนแรกเราดีใจนะ

เรื่องนี้เรียกว่าโจรนี่ใจคุณหยาบช้ามากจริงนะคะ

ขโมยรองเท้าสตั๊ดอะ

ว่านี่ไงกลายเป็นสุดท้ายเขาไม่ได้เตะ
นั่งเศร้าแล้วก็เสียใจมากจริงค่ะ
ครูฝึกผู้สอนนะคะนักกีฬาฟุตบอลโรงเรียนคอนสวรรค์
จังหวัดชายภูมิมีการโพสต์ภาพเด็กนักเรียนในชุดแข่ง
พร้อมกับระบุบอกว่านักฟุตบอลไม่มีสตัส
มันก็เหมือนกับออกรบโดยไม่มีอาวุธ

อยากจะสู้แต่เราไม่ได้สู้
ขอโทษที่พาทุกคนไปไม่ถึงที่หวังไว้

มันไม่ควรเกิดขึ้นเสียโอกาสเสียดาย

โจรใจหมาตัดอนาคตเด็กน้อย

ตอนนี้มีเซฟแฮชแท็กนะคะ
เซฟฟุตบอลคอนสวรรค์สิบแปดปี

นักเรียนมัธยมศึกษาจังหวัดชายภูมิค่ะ
ก็เป็นฟุตบอลชายรุ่นอายุไม่เกินสิบแปดปี

แต่ปรากฏว่าก่อนจะได้ลงเล่น
รองเท้าสตัสของนักกีฬาถูกขโมยไป
แล้วขโมยไปแบบทั้งทีมอะค่ะ โดยมีกล้องวงจรปิด โอ้โห
จับภาพรถยนต์คันที่คาดว่าคนร้ายเนี่ย
น่าจะเป็นคนผู้ก่อเหตุเอาไปเนี่ย

แล้วเอาไปทั้งทีม
ทั้งทีมนี่คือตั้งใจมีแผนการมาแล้วว่า

นะฮะแล้วสตาร์ทของน้องเนี่ยกว่าจะเก็บตังค์ซื้อได้นะ

โอ้นี่เอาไปทั้งทีมแสดงว่ามีการเตรียมการมาล่วงหน้าด้วย
ใช่ ใจคุณเฮี่ยมจริงนะฮะ

ก็ไม่ให้ลงแข่งก็ปรับแพ้บายไปไง

นี่เหมือนเหมือนตัดขาแบบไม่ให้ไปเล่นอย่าง
ถูกต้องอย่างนี้ทางทีมฟ้องได้นะฮะเพราะว่าถ้าจับตัวได้เราก็รู้ว่า
แต่แต่เดี๋ยวนี้ไอ้พอมันเป็นไม่รู้เพราะเหตุการณ์ช่วงนี้หรือเปล่าแบบว่า

มาแล้ว กลับมาอีกแล้วระบาด

ใช่นะครับนะฮะก็ต้องตามสืบกันต่อไปนะครับ

ความรักก็เหมือนเกมกีฬาตัวสำรองมีค่า
ก็ต่อเมื่อตัวจริงบาดเจ็บนะครับ

คนวันหนึ่งเป็นพันพันคนแล้ววันนี้ จุดที่
ที่คุณแม่เขาตามคุณแม่ไปที่จุดที่เอากระเป๋าไปวางกันอะ ไปวางจนลิ้นพญานาคหักแล้วน่ะ ซ่อม อ่าใช่มดบอก อ่าฮะที่ไปวาง
ด้านในเนาะ นั่นแหละตรงจุดนั้นคือมันมีสามจุดที่แบบ หยุดไปเถอะ เพราะกลุ่มเพื่อนพี่เพิ่งไปมาเมื่อวันเสาร์ที่แล้วขึ้น

ก็ไปก็มีแต่ดราม่ามาทุกวันทุกวันทุกวันเลิกไปกันเถอะ อันนี้มีอะไรเนี่ยชาวเน็ตพุ่งเป้าผู้จัดละครช่องสามขึ้นถ้ำ
นาคาทำชาวบ้านเดือดร้อนเดี๋ยวเรื่องนี้เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังเนาะว่าเป็นยังไง พักก่อนแป๊บนึง สักครู่ครับ
หอมสดชื่นติดทนยาวนานช่วยกำจัดกลิ่นอับชื้นที่ต้นเหตุ คนละครึ่งนะคะพี่ ก่อนไปถ้ำนาคาเอาของดีก่อนแล้วกัน
คนละครึ่งเฟสสี่ ฮะภายใต้กรอบวงเงินครั้งเนี้ย เอาชื่นใจก่อน
วันนี้คอรมอเขามีการประชุมกันมาน่าจะเคาะแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะมีมติ
เห็นชอบโครงการคนละครึ่งเฟสสี่ภายใต้กรอบวงเงินเนี่ย สามหมื่นสี่พันแปดร้อย ล้านบาท
โดยมีระยะเวลาดำเนินการตั้งแต่หนึ่งกุมภาพันธ์ถึงสามสิบเมษายน
เป็นรูปแบบการดำเนินโครงการยังเหมือนเดิม
คือภาครัฐเนี่ยจะช่วยชำระค่าอาหารเครื่องดื่มสินค้าบริการทั่วไปนะฮะ
ในอัตราร้อยละห้าสิบไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อคนต่อวัน
คือวันหนึ่งเนี่ยห้ามเกินร้อยห้าสิบบาทต่อคนต่อวันนั่นแหละนะฮะ
และไม่เกินหนึ่งพันสองร้อยบาททั้งโครงการ อันนี้เลิศเนาะ อันนี้เลิศจริง อืม
มันเป็นการกระตุ้นด้วยนะแล้วก็บอกว่าแต่รอบเนี้ยมีพิจารณาปรับช่วงเวลานะฮะ
เริ่มต้นโครงการให้เร็วขึ้นก็คือเอาจริงแล้วเป็นวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์
กุมภาพันธ์จากเดิมที่กำหนดไว้วันที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์
เนื่องจากหนุ่มหนึ่งกุมภาพันธ์เป็นวันตรุษจีนด้วย คนจะได้ออกมาจับจ่ายใช้สอยกันหน่อย พอดีเป๊ะ ครับผ
โดยมีกลุ่มเป้าหมายเนี่ยไม่เกินยี่สิบเก้าล้านคนนะฮะแล้วก็ร้านค้ารายย่อยที่เข้าร่วมโครงการเนี่ย
ซึ่งผู้เข้าร่วมโครงการเนี่ยสามารถยืนยันตัวตนแล้วก็เริ่มใช้สิทธิ์นะครับ
ตั้งแต่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ฮะสำหรับท่านที่ยังไม่เคยลงคนละครึ่งนะ
ผู้มีสิทธิ์คนละครึ่งรายเก่าไม่ต้องลงทะเบียนใหม่อันนี้เรารู้อยู่แล้วถูกต้องไหมครับ
สามารถกดยืนยันสิทธิ์เลยอ่าได้เลยคุณยืนยันสิทธิของคุณเลย ต่อเมมได้เลย
แล้วก็เริ่มใช้จ่ายได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เลย ครับ
กดเมนูคนละครึ่งจากนั้นเนี่ยก็จะมีปุ่มให้กดยอมรับเงื่อนไขแล้วก็สิทธิครับ
แอปพลิเคชันจะแสดงผลรับแบบว่าเออเนี่ยแหละคือสิทธิ์ สิทธิ์ที่คุณจะได้ก็สิทธิ์เออยอมรับไปแล้ว
คนที่ยังไม่รายใหม่อะเอาง่ายรายใหม่เนี่ย ก็จากการเพิ่มอีกหนึ่งล้านสิทธิ์
คือคนที่ไม่เคยสมัครคนละครึ่งเลยเขามีเพิ่มให้อีกหนึ่งล้านสิทธิ์เนี่ย
ต้องลงทะเบียนรับสิทธิ์ในวันที่สิบกุมภาพันธ์
กุมภาพันธ์เนี่ยสำหรับคนที่ ลงทะเบียนไว้แล้ว
เคยลงทะเบียนไว้แล้วเคยใช้คนละครึ่งมาก่อนอยู่แล้ว
หากลงทะเบียนสำเร็จก็จะสามารถใช้จ่ายได้เนี่ยประมาณสักวันที่สิบเจ็ดถึงสามสิบเมษายน โอเค
เพราะฉะนั้นคนที่เคยมีคนละครึ่งก่อนก็คือคุณใช้ได้เลยหนึ่งกุมภาพันธ์นี้
แค่กดยืนยันการใช้สิทธิ์ แต่คนที่ ยังไม่เคยลงก็หลังวันที่สิบ ครับ ยังไม่เคยลง

วีคนึงแหละสัปดาห์หนึ่งครับผมเริ่มต้นนะครับผม
ช่วงนี้ต้องบอกว่ามีบางที่ที่อากาศหนาว
อุณหภูมินี่แบบว่าต่ำสุดสิบองศานะคะ
เขาเรียกว่าเมืองสามหมอกที่ไหนฮะที่บ้านรักไทยค่ะ
แล้วก็ประทับใจมากทีเดียวนะคะยิ่งช่วงนี้ต้องบอก
ว่าบางคนมีกลุ่มใบเกอร์เป็นชาวจังหวัดชุมพร
มีการเดินทางไปท่องเที่ยวที่บ้านรักไทยเนี่ย
แล้วบอกทุกคนประทับใจมากเพราะว่าบรรยากาศการท่องเที่ยวมันดี
โดยเฉพาะเส้นทางเนี่ยที่ขับขึ้นไปมันจะมีโค้งเยอะ
ทำให้ได้อัตรรสในการขับขี่ด้วย อ๋อวิวในการขึ้นไป
อะไรแบบอย่างนั้นสำหรับบ้านรักไทยเนี่ยช่วงเช้าสภาพอากาศหนาวจัดนะคะ
อุณหภูมิต่ำสุดเนี่ยสิบองศาเซลเซียส
ส่วนช่วงสายสายนี่ก็ยังหนาวเหน็บอยู่วัดได้สิบสามองศาเซลเซียสค่ะ
ก็ส่งผลให้เกิดหมอกปกคลุมทั่วหมู่บ้านรักไทย
ซึ่งที่แบบคนชอบไปคือหมู่บ้านชาวจีนอยู่นาน

เพราะว่าทางนายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยว
บอกว่าปีนี้เนี่ยคึกคักกว่าปีก่อน

แล้วก็ช่วงที่ยังเดินทางกันไม่ได้ก็ไม่ได้ไปแต่พอในช่วงนี้

ด้วยสภาพอากาศที่มันหนาวเย็นด้วยค่ะ

อยากไปมาก เหมือนเมืองจีนเลยแล้วที่นั่น
ยูนานก็อร่อยด้วยนะ แล้วก็มีหมูตากน้ำค้าง ใช่ค่ะ ที่เขาเรียกว่าดอยแม่สลองแล้วอีกที่หนึ่งใช่ไหม อันนี้อีกอันนี้อีก

ใช่คืออุณหภูมิแบบต่ำขนาดสิบองศา
ใครก็อยากไปสัมผัสแล้วมันมีหมอกยากสิ

เนี่ยไม่ไปก็ต้องเปิดแอร์เย็นนะครับคุณแม่

หมอกจริงด้วยนะไม่ใช่ฝุ่นนะหมอกจริง
หมอกจริงเนาะเราเจอหมอกเหมือนกันหมอกฝุ่น

ฟุ้งเลย ฝุ่นจ้าปิดจ้าครับผมเรียบร้อยนะฮะ

เหล่าบรรดาพ่อบ้านใจกล้าฟังข่าวนี้ให้ดีฮะ
เมียสงสัยทำไมผัวเข้าบ้านช้าเลยแอบย่องมาดู
เห็นคาตากำลังแอบหยอดอยู่นี่เอง
หยอด หยอดอะไร หยอดเงินใส่พวงมาลัยของรถครับ
นะฮะเป็นอีกหนึ่งไวรัลที่กำลังให้ความสนใจครับคุณผู้ชมครับ
พร้อมระบุว่าเกมแล้วนี่ครับ
ตกใจตัวเองจ๋า ครับผมโหพับเล็กด้วย
นี่ครับ ดูคลิปนิดนึงฮะ

ก่อนที่จะเห็นคาตาว่าสามีของเธอกำลัง
หยอดเงินเข้าพวงมาลัยฮะ
นะครับงานนี้เนี่ยฝ่ายชายถึงกับสะดุ้ง

แล้วก็แกะฝาครอบพวงมาลัยออกให้ดูเงินที่ซ่อนอยู่ทั้งหมด
เพื่อเป็นการสารภาพผิดไปในตัว

หยอดทุกวันฉันกับเธอนะครับดูครับ
นี่หลังจากคลิปถูกเผยแพร่ไป
ก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นอย่างล้นหลามนะฮะ

แต่บางฝ่ายก็เห็นใจฝ่ายชาย

ดูฮะแบงค์ร้อยล้วนๆรสสตรอเบอรี่

ไม่แต่บางทีบางคนเขาก็เก็บเอาไว้ในรถตามมุมต่าง

เผื่อแบบวันนี้ลืมหยิบกระเป๋าตังค์ออกมา
อย่างน้อยในรถก็จะได้มีเงินเสียบอยู่บ้าง
มันไว้แต่อันนี้เสียบอยู่ตรงนั้นยังไงนะเยอะด้วยอะ เยอะด้วย แต่ดูเขาน่าจะดึงง่ายนะดูสิเมื่อกี้เนี้ยเขาดึงพุดออกมาคือหลุดออกมาอย่างนั้นเลย ไงพี่เมย์เอาตรงๆอะขึ้นทางด่วนไง
ตกใจไงเพราะว่าเขาซ้อนมันซ่อนมาหลายเดือนแล้ว

ค่อมยังไงรู้ไหมเก็บรถไว้ปรากฏว่าลืม

แกก็จะเก็บเก็บเก็บเก็บไว้แล้วแบบไอ้อะลูกสาวแม่แม่หนูยิ่งเปิดตามรถ
ที่แกเคยใช้ยิ่งเปิดยิ่งเจอ ใช่ ถูกล่าสุดน้องไอซ์เจออยู่ในซองสีน้ำตาล แกเก็บไว้ทุกจุดในรถเลย

แล้วก็รถตู้ก็หลายแสนเหมือนกันที่ขายต่อ ห้าแสนขายรถตู้ไปเจ็ดแสนแต่แถมเงินห้าแสนไปด้วย รถตู้อยู่ แล้วทุกวัน
ถูกต้องแล้วก็ทุกวันนี้น้องไอซ์ก็ไม่กล้าขายรถพ่ออีกเลย นะครับแล้วก็ไม่กล้าเข้าไปแงะไปดูด้วยว่ามีเงินซ่อนอะไรอยู่ไหนปล่อยจอดทิ้งไว้
แบบนั้น อ่าเขาบอกว่ากลัวขายปุ๊บเดี๋ยวเงินที่พ่อซ่อนอยู่ก็ไปด้วยเราไม่รู้ ทำไมอะ
ที่ระลึก พี่เมย์ไปเดินตามดูของพี่บอลอย่างงี้นะรถรถพี่บอลทั้ง ไม่เป็นไร

แบบนี้ดีกว่า ครับผม น่ารักที่สุดเลย โอ้โหภรรยาดีเด่น ถ้าถ้าเราแบบแต่งงานกันแล้วต้องเอา
แบ่งยังไงแบบแบบเงิน ไม่ต้องการเราใช้กระเป๋าเดียวกันใช่ไหม ไม่เรายังทำงานเราก็ยังทำงานได้เราก็ทำงานเราก็ใช้ของเราเอง คือหนู ถูก
รู้สึกว่าแบบบางทีเรายังทำงานได้เราอยากได้อะไรถ้า

แล้วพออย่างนี้แบบอย่างตอนนี้พี่เมย์สร้างบ้านนี่คือ

แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่ว่าเรื่องอะไร

ไม่มาจ้าง ใช่ครับผม

กระเทยก็ตามไปแอบเขาสุดฤทธิ์

เบรกเบรกเบรก นะครับผมรับงานถึงสิ้นปี

พิสูจน์ความหอมกลิ่นกุหลาบติดทน
โลชั่นมิสทีนไวท์สปาโรเซ
คุณนายจ๋าไปโดนอะไรอย่างนั้นด้วยอะ
คุณไอ้จ๋านางเป็นคนสไตล์แคมปิ้งอยู่แล้ว

ไม่ได้เป็นสายแบบยกพานพุ่มอะไรไปอย่างนี้

ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วในฐานะสนิทกับนางอะนะ
นางก็ชอบใช้ใช้ว่าทิพย์หอยทาก

เวลาที่นางจะเขียนบทละครจะทำละคร
นางก็จะไปของนางเรื่อย

ปรากฏว่าเขาไปใช้ว่าดาราหอยทาก

ไปเสิร์ชหอยคำว่าดาราหอยทากน่าจะเจอคุณจ๋าขึ้นมาอย่างนี้

อย่างที่บอกว่าดาราหอยทากคนก็ไปพูดถึงนางเนาะว่าไป
ไหว้พระเป็นชั่วโมงชั่วโมงหรืออะไรอย่างนี้

มันไม่ได้แบบดูแบบนึกออกไหมแม่ไม่ได้แบบ

ประคองแม่คอยดูแลอะไรก็เหนื่อยอยู่แล้ว

ซึ่งคุณจ๋าเขาก็พาเพื่อนพาครอบครัวขึ้นถ้ำนาคานั่นแหละ
คือเอาจริงแม่อีทเออรู้สึกแม่เขาเรียกแม่อีท
แล้วก็แม่แม่ของพี่จ๋าเองด้วย
แม่จิ๋มแม่จิ๋มเออแม่จิ๋มพี่จ๋าแม่อีทอะไรพวกกลุ่มแม่จิ๋มอะเขาอยากจะขึ้น
คุณไอ้จ๋าเขาก็เลยพาแม่แม่ขึ้นไปนี่ไงจริงแม่อีท
แค่ดูบรรดาแม่แม่เนี่ยฉันก็ว่าไม่มีไม่มี

โอ้ขึ้นไปได้นี่แข็งแรงมากนะฮะคุณแม่ทั้งสอง
อันนี้นางไปนานแล้ว นางไปนานแล้ว นางไปตั้งแต่นู้น นานแล้ว อืม
ปีที่แล้วนะ ปีที่แล้วแล้วนางเพิ่งเอามาลง
ต้นไม้ดูบางจุดยังเป็น ถูก

โอ้คุณไอ้จ๋าซวยเลย อันนี้นางไปตั้งแต่ปีที่แล้ว ปุ๊บปั๊บรับโชค
ประมาณสักตุลา ตุลาพฤศจิกา อืม อ๋อ อือฮึ ครับ อ่าฮะ
แต่เขาชอบใช้ติด ปากว่า คือแก๊ง คือแก๊งพี่จ๋าเขา มีไม่ใช่แค่แบบ ว่า เป็นจุดที่ถึงนั ใช่ติดแฮช แท็กแบบนี้

ทางขึ้นยังไม่มีอันนี้เลยแม่ เออยังไม่มีคนเยอะเลย

เขาบอกต้องรับบัตรคิวแล้วก็นั่งเวียนแบบ
ถ้าสมมุติไปถ้ำนาคาแล้วดราม่าเยอะดาราอย่าไปกันเลยฮะ
กลับไหว้พระในกรุงเทพนี่แหละ ครับ

เราไปทำบุญอะกลับมาแล้วทุกอย่างนี้ก็ไม่รู้
ซึ่งคนมันเยอะเมเราก็เข้าใจร้อยพ่อพันแม่แล้วก็แปลกว่าหลายๆคนอะอันนี้เป็นเรื่องแปลกอย่างนะ
คนที่ไปถ้ำนาคาส่วนใหญ่เป็นคนที่เรียนเมืองนอกเมืองนาหมด
อืมจากสังเกตของมดเนอะ
แบบเป็นคนที่ คนที่แบบว่า อะไรอย่างเงี้ยไปกันหมดเลย ไม่น่าจะเชื่อเรื่องพวกนี้
บางคนอย่างเด็กวัยรุ่นบางคนเขาไม่ได้เชื่อหรอกพญาน้องพญานาค
แต่แค่ขึ้นไปถ่ายรูปทุกวันนี้แม้กระทั่งคาเฟ่ยังมีการเช็คอินเลย
ถูกต้องนะครับ เหมือนกับว่าอันนี้มันเป็นจุดเช็คอินที่จะต้องไปแล้ว
คือธรรมชาติสวยงาม บางทีดูไอจีแล้วแบบเฮ้ยไปด้วยเหรออย่างท็อปณัฐเศรษฐ์เนี้ย
พี่กึ้งอย่างเงี้ยเฮ้ยไปด้วยเหรอ
อันนี้ไม่ใช่เกี่ยวกับมูเตรลูอ่าฮะอันดับสองคือไปลองสิมันได้จริงเหรอใช่
แต่คนอื่นมันไม่รู้ว่าเป็นยังไงอืมแต่ก็โอ้โหถ้าไปแล้วมันแบบโดนด่ากลับมา
ก็อาจจะต้องดูช่วงเวลาหน่อยตอน นี้วันคนอาจจะยังเยอะถูกต้อง
ก็รอแบบซาซาเบาหรือว่าไปในจุดอื่นก่อน
หรือไม่สมมุติว่าไปวันนั้นที่เจอคนเยอะเนี่ยก็
เขาเรียกว่ารอด้วยกันขึ้นไปพร้อมกัน

พี่กะว่าตอนนี้อีกไปเดี๋ยวพี่ไปทำบุญเนี่ยพี่พี่ไม่ขึ้นแล้วนะ
อ่าฮะ ขึ้นปุ๊บมันจะไม่ลุกทัวร์ลง
อยากไปอีกอันหนึ่งที่จังหวัดนี้ก็คือ
วานสามตัว หนูอยากอ๋อมีอยู่ตรงนั้นเลย
หนูอยากไปอันนี้มากเลยอะ
คือธรรมชาติสวยงามจริงในในบึงการเองจริงมีอีกหลายจุดที่น่าท่องเที่ยวเนาะ
เคารพตามกฎแล้วก็ทำตามคำแนะนำของไกด์แล้วก็จบ
คือทางขึ้นยังไงก็แล้วแต่มันมีดราม่าอยู่แล้ว
ให้คุณคือเนื่องจากคนมันเป็นพันพัน มันสวนกันไม่ได้
มันเป็นสวนมันเป็นทางขึ้นทางเดียว
ถ้าสมมุติคุณไปขึ้นอีกทางนึงมันก็ถล่มไงหนู
เพราะฉะนั้นเนี่ยความยากคือมันขึ้นทางเดียว
ฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวบางคนไปถึงปุ๊บก็ไปขอพรยาวอะไรอย่างนี้
ซึ่งคนต่อคิวอีกเป็นร้อยก็ต้องเป็นเราเราก็ด่า
คือปกติก็คือขึ้นไปต้องรอให้ข้างบนลงมาก่อนใช่

ถูกต้อง เขาขึ้นไม่ได้ไม่เยอะนะเมข้างบนอะ
แล้วก็ค่อยลงไปไหว้ทีละคนทีละคนแล้วก็ขึ้นมาประมาณ
ปิดนะเพราะไม่มีคนถ่ายรูปผาตรงนั้นเลยเนาะมด
เป็นที่ปฏิบัติของคนอะ เข้าใจป่ะ อืม

ซึ่งตอนนี้ก็บอกว่าเดี๋ยวมันมีอีกหลายที่เนื่องจากแบบว่าเมื่อก่อนพระเกจิอาจารย์อะไรอยู่แถวนั้นเยอะ อ่า
ทุกขลาภของจริงเลยนะ คือมันเข้าไปมันก็จะเป็นแบบป่าแล้วไงเมย์ ใช่ไหมช้างป่งช้างป่าเยอะ อ่าถูก อืม ดังนั้นก็ต้องให้
เจ้าหน้าที่พาไปเพื่อความปลอดภัยเนาะ นะครับผมอะเพราะฉะนั้นก็ไปด้วยจิตศรัทธาแล้วก็กลับมาก็ เรียกได้ว่าเราก็ได้มีจิตที่ผ่องใสเนาะ
เพราะฉะนั้นก็ไม่ไม่อยากให้มันมีดราม่าเกิดขึ้นในแต่ละคลิปนะครับนะฮะ
ฟ้วนะฮะ นะครับผมกับคนนี้บอกว่ารักจริงหวังแต่งครับผม ออกมายืดอกยอมรับแบบแมนๆว่ากำลังตามจีบรุ่นน้องในวงการบันเทิงอย่างน้องเฟย์พรปวีนะครับอยู่นะสำหรับน้องคุณบอยปกรณ์ล่าสุดนะเจ้าตัวได้โพสต์นะครับเปิดเผยคำเรียกแทนเฟย์ว่าผมกับคุณนะครับพร้อมเล่าต่อว่าคุณสำหรับผมเป็นโอ้คำที่ให้เกียรติแต่ก็มีความมุ้งมิ้งอยู่ในตัวและคำพูดที่ขอจีบเฟย์นั้นเนี่ยก็เขียนใน

ไม่มีมีพี่พี่เงินมาการแสดงไปตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วมี
ว่าเราถือว่าถ้าเปิดตัวปุ๊บมันจะไม่ดีหมด

มึงเป็นบ้าเลยมึงคิดของมึงไปเองหรือเปล่าอุ้ยอายกว่าไงหนู

มึงเป็นอะไรของมึงอย่างนี้อุ๊ยอายนะ

แต่ว่ามึงเป็นอะไรของมึงมึงใครใครคิดกับมึงอะไรอย่างเงี้ย

ความรักก็เหมือนเลขคณิตนะฮะนะครับผม

คุณเกรทวรินทรก็เป็นอีกคนนึงที่อยู่ในแก๊งนี้

กระทั่งแบบเห็นแบบพระเอกดังเนี่ยทำความสะอาด
แล้วมีเงาอะ อยู่ในภาพอะ
แค่เป็นเงาเนี่ยคนถามเลยใครถ่ายให้
เพราะคนอยากรู้ คือเจ้าตัวก็มีการโพสต์ภาพของตัวเองนะคะ ครับผม

เมื่ออเล็กธีรเดชเข้ามาคอมเมนต์ถามเลยใครถ่าย
แล้วก็เคนภูมิก็เข้ามาคอมเมนต์แซวว่าเงาใคร

เพราะว่าอยู่ในห้องน้ำกำลังทำความสะอาดอยู่อย่างนี้

แต่เข้าใจอย่างสัมภาษณ์พี่ป้องเมื่อวานเขาก็บอกว่า

อย่างอเล็กเมื่อวานเขาก็ยังบอกยังไม่ใช่เป็นแฟนนะแม่

ดี๋ยวนี้สถานะมันไม่ชัดเจนก็เยอะแบบ

ตอนนี้มันไม่เปิดตัวชัดเจนมันไม่ได้คุยคนเดียว
ไม่รู้จักป้องสไลเดอร์ซะแล้ว
เดี๋ยวพิมพ์มานะเขาเป็นผู้ชายมีเสน่ห์

อย่างไอ้ป้องยังหยุดแรดไม่ได้ไงคือแบบว่ามัน

แล้วทำไมเวลาเล่นละครเล่นหนังเนี่ย
ไมต้องเล่นบทเจ้าชู้บทมีเมียเยอะ

อ้าว

ถ้าแสดงบทนี้เนี่ยน่าจะสมบทบาท

อยากเขาอยากมีเป็นตัวเป็นตนแล้วนะฮะ
ก็เห็นละเลี้ยงหลานเออตั้งแต่เลี้ยงหลานตั้งแต่

ใช่จริงตั้งแต่ได้หลานสาวเนี่ยนางดูซอฟต์ลงเยอะ

เดี๋ยวเบรกสักครู่นึงครับเดี๋ยวกลับมาใส่ไข่ช่วงหน้าครับ
เดี๋ยวกลับมาใส่ไข่ช่วงหน้าครับ
ผมโด่งดังไปถึงระดับเอเชียนะครับ

สุดเปิดใช้แล้วนะสะพานกรับคณาวุฒิที่เวียดนาม

นอกจากซื้อดวงดาวได้แล้วสะพานก็ซื้อได้ครับ

สำหรับน้องกั๊บคณาวุฒิที่ตอนนี้มีงานรุมเพียบ

ล่าสุดมีรายงานว่าแฟนคลับชาวเวียดนามได้ระดมทุนสร้างสะพานข้ามแม่น้ำในชุมชน
โอ้โหนี่ฮะนี่ครับ
ประเทศเวียดนามพร้อมตั้งชื่อสะพานว่ากรับคณาวุฒิครับ
เรานะสองประเทศที่หนักเลยคือไทยกับเวียดนาม

เขาบอกว่าพฤติกรรมของคนเติมเกมในเอเชีย

นะครับผมนะฮะล่าสุดเปิดใช้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เมื่อวันที่ยี่สิบสี่มกราคมที่ผ่านมา
เรียกได้ว่าดังปังฉุดไม่อยู่จริงครับ
สำหรับน้องกราฟนะฮะนี่ฮะ
ที่เปิด เหลือน้องกัฟตัดเหลือน้องกัฟตัดริบบิ้นอย่างเดียวเท่านั้นเอง ดูฮะดูสะพานข้ามชุมชนนะครับแม่สุดยอด เนี่ย กัฟ วี เอ็น
ถูกต้องนะครับผมทอดสะพานเปลืองน้ำมันนะครับ
ทอดทิ้งกันเปลืองน้ำตาครับ โอ้ ทำไมพี่มดเงียบขนาดนั้นอะ สุดยอดครับผม

ขอบคุณคุณมดครับ โอเคครับ

กันก่อนนะครับ สวัสดีครับ พรุ่งนี้มิ้นมาแล้วครับ

สด ใหม่ ให้เยอะ